เมนูจากเพื่อนผู้ซื่อสัตย์
เย้ยกฎหมายทารุณกรรมสัตว์
เปิดเส้นทางลักลอบค้าสุนัขไทยสู่เมนูเวียดนาม
ติดตามได้ในไทยรัฐนิวโชว์ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์นี้